ไปอิ่มความรู้สึกอิ่มบุญอิ่มเอม
กับการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมกันหน่อย
พากันไปที่จังหวัดพยาวกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูซิว่าที่นั่นเขามีอะไรน่าสนใจจ้า
นี่แหละค่ะพาคุณผู้ชมมาร่วมสืบสารพิธีโบราณ
ของชาวไทยลื้อจังหวัดพยาวนะฮะ
กับพิธีไหว้สาเจ้าฟ้าเจียงแข็งสืบเตาะฮีทอยไตลื้อนั่นเองค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี
ของเจ้าฟ้าเจียงแข็งนะคะเป็นผู้นำชาวไทยลื้อนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะก็พาคุณผู้ชมไปที่ศาลเจ้าพ่อเชียงแข็ง
บ้านดอนชัยอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเลยนะคะ
เห็นว่ามีชาวไทยลื้อจำนวนมากพร้อมใจกันมาเข้าร่วมพิธีไหว้สาค่ะ
เป็นเจ้าพ่อฟ้านะคะเชียงแข็งสืบเตาะฮิทอยไตลื้อนะคะ
ก็เป็นพิธีโบราณชาวไทยลื้อปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลย
เป็นการแสดงความรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าฟ้าเจียงแข็ง
ผู้นำชาวไทยลื้อหรือว่าบรรพบรุษของชาวไทยลื้อนะคะ
เห็นมีประวัติมาบอกว่าชาวไทยลื้อนี่นะคะ
พยพกันมาจากเมืองสิบสองปันนาประเทศจีนค่ะ
ก็เดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานรกรากกันในอำเภอเชียงคำ
ในพิธีนี้นะคะมีของเด็ดด้วยเขาบอกว่าข้าวจ้ำ
หรือผู้ประกอบพิธีกรรมจะมาทำพิธีผู้สื่อสาร
เทวดาเจ้าฟ้าบนสวรรค์ค่ะ
ว่าท่านพอใจในของเส้นไหว้ต่างหรือเปล่า
โดยการอธิษฐานจิตพร้อมกับหยิบข้าวสารใส่ในถ้วย
เพื่อทำการเสี่ยงทายแล้วเขามีเคล็ดลับด้วย

จับคู่กันแล้วถ้าเหลือเศษหนึ่งเมล็ด
แสดงว่าท่านยังเสวยไม่อิ่ม

ก็ต้องทำการตักข้าวตักปลาอาหารเพิ่มเติม
ลงไปในถ้วยซ้ำอีกนั่นเองนะคะ
พร้อมกับถวายอาหารให้กับคนเลี้ยงช้าง
เลี้ยงม้าด้วยถือว่าเป็นผู้บริวารเป็นคนดูแลนะ
และหลังจากนั้นเริ่มทำการเสี่ยงทายต่อค่ะ
ก็มีการหยิบข้าวสารที่เสี่ยงทายนับออกมาเป็นคู่
นับดีถ้าไม่เหลือเศษแสดงว่า
ใช้ได้ท่านพึงพอใจแล้วค่ะ

ทำการเกษตรหรือว่าทำมาค่าขาย
อะไรประสบความสำเร็จไม่แห้งแล้งนะคะ แล้วหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมจากชาวไทยลื้อเขาก็จะออกมาร่วมทำการแสดงศิลปะวัฒนธรรมตามแบบฉบับไทยลื้อนี่เลยคุณผู้ชมเห็นกันอยู่นะฟ้อนเจิงค่ะฟ้อนดาบแล้วก็ฟ้อนรำกันด้วยด้วยลีลาท่วงท่าที่อ่อนช้อยงดงามนะคะพร้อมกับการขับลื้อเพื่อแสดง ดีเลย

กันฟัง ใช่ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่สำหรับตัวดิฉันนะเพิ่งเคยรู้เหมือนกันค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ